มาดูเรื่องของเด็กแก๊งนี้คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เป็นเด็กชั้นปสี่ถึงปหกอะค่ะแล้วรวมแก๊งกันสามคน
ไปก่อเหตุขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านสองคันติดเลยค่ะ
คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมภาพนี้เด็กยังตัวเล็กอยู่เลยขายังไม่ถึงเลยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เอารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปขาไม่ถึงก็ช่วยกันเข็นไปนะคะ
สตาร์ทรถเสร็จก็เอาไปขี่ ขี่เล่นจนน้ำมันหมดก็เอาไปจอดทิ้งที่ป่า
นี่คือคลิปภาพนะคะที่ร้านรับโต๊ะจีนในอำเภอมันจาคีรีที่ขอนแก่นเนี่ย
จับภาพเอาไว้ได้เป็นเด็กผู้ชายสามคน ประมาณปสี่ถึงปหก
ตอนที่กำลังช่วยกันเข็นรถมอเตอร์ไซค์ออกไป
คือมอเตอร์ไซค์มีกุญแจเสียบคาอยู่
เด็กก็ลองสตาร์ทแล้วก็พากันขี่ออกไปพร้อมกันนะคะสองคัน

แล้วเด็กมากันสามคนก็ไม่รู้ด้วยความสุขสน
หรือด้วยเหตุผลอะไรที่เราก็ไม่กล้าคิด
นะคะนี่คือภาพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เจ้าของร้านเพ็ญนภาโต๊ะจีนค่ะบอกว่ารถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเป็นของลูกจ้างเขา
ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นของคุณตาท่านหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดปีมาร่วมงานบุญกระถิ่น
แต่เจ้าของทั้งสองคันเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพมันจาคีรีค่ะ
แล้วปรากฏว่าพลเมืองดีเนี่ยไปเจอนะคะรถมอเตอร์ไซค์จอดทิ้งเอาไว้ในป่าละเมาะ
ใกล้กับทางเข้าบ้านบัวอยู่ที่อำเภอมันจาคีรีไปเจออยู่ตรงนั้น
ล่าสุดเนี่ยทางผู้ปกครองของเด็กทั้งสามคนนะคะอายุสิบแล้วก็สิบเอ็ดขวบนะคะ
ก็พาเด็กทั้งสามคนเนี่ยมาแสดงตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
เขาก็ต้องการแสดงความรับผิดชอบบอกเด็กสามคนนี้ไม่ได้จงใจจะขโมย
แต่อยากลองเอามอเตอร์ไซค์ไปขี่เล่นแล้วไปขี่จนน้ำมันหมดก็เลยเอาไปจอดทิ้งไว้ที่ป่า
พ่อของเด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบบอกว่าลูกชายเนี่ยอยู่ชั้นปหก
วันนั้นเพื่อนปั่นจักรยานมาหาแล้วอ้างว่าจะพาไปเอามอเตอร์ไซค์ของปู่
ซึ่งความจริงก็ไปขโมยของชาวบ้านมาอีกทีพอไปเจอพอไปถึงเนี่ย
ก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งจอดเอาไว้ริมรั้วเพื่อนสองคนลองไปขี่เล่น
ก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนลูกชายแล้วและอยากจะขอโทษเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
จะไม่ให้ลูกชายทำผิดแบบนี้อีกค่ะ
ที่ไปแต่ปล่อยไปเพราะว่าลูกบอกว่ากีฬาสีเขาให้เป็นดรัมเมเยอร์ให้ซ้อมนู่นซ้อมนี่
ก็เลยให้ไปไปเอ่อไปเขาเรียกอะไรไปซ้อมกีฬาสี อืม
ไปไปก็ตั้งแต่เช้า เออเพราะว่าครูให้เป็นดรัมเมเยอร์อะไรด้วย ค่ะ
ฮะก็เลยก็เลยปล่อยเพราะว่าปกติไม่ปล่อย
ก็คือต้องอยู่กับผมตลอด ตอนมาถึงเนี่ยยังคิดว่าเป็นคันเดียว
เพราะว่าเด็กเนี่ยมันลูกผมอะมันบอกว่าไอ้คันแรกเนี่ย
มันเป็นรถของปู่ปู่ ปู่ของเพื่อนเขาอะ อ่าปู่ อ่า ก็ก็ยังเข้าใจ
มาถึงหาตำรวจก็ยังเข้าใจอย่างนั้นอยู่จนตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่
มัน คันแรกก็ไอ้นี่มา เนี่ยค่ะผู้ปกครองก็มาแสดงความรับผิดชอบนะ
แต่สำคัญคือต้องดูเด็กให้ดีแล้วก็ต้องอธิบายเขาเข้าใจด้วย
ว่าการไปเอาของคนอื่นของอะไรที่ไม่ใช่ของเราครับ
มันไม่ถูกต้องนะคะในตลาดทุมพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ก็มาแสดงตัวรับรถมอเตอร์ไซค์คืนแล้วบอกไม่เอาเรื่อง
กับเด็กชายทั้งสามคนเพราะว่ารถก็ยังใช้งานได้ตามปกติ
แล้วก็ สงสารพ่อแม่ด้วยเห็นแก่อนาคตของเด็กด้วยนะคะ
วันนี้ตำรวจก็ได้สอบปากคำผู้ปกครองและเด็กทั้งสามคนร่วมกับสหวิชาชีพ
ส่วนคดีก็ถือว่าสิ้นสุดนะคะรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของทั้งสองทั้งสองคันเนี่ย
เขาไม่เอาความผู้ปกครองก็ยินดีจ่ายค่าศึกหรอให้กับผู้เสียหาย
แต่ว่าตำรวจเองก็ยังคงต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ อืม